ทีนี้ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวคดีของคุณ
แตงโมนิดาคืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางตำรวจด้วย
ครับ ก็ที่สพเมืองนนทบุรีที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แต่วันนี้บรรยากาศมันก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ
ตีกลับสำนวนของคุณกระติกอะค่ะครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีหมายเรียก
เรียกคุณกระติกมาสอบปากคำเพิ่มอะไร คืออัยการตีกลับให้ทางตำรวจครับ
ทำสำนวนอะไรมาใหม่มาเพิ่มใช่ไหมก็ยังไม่ได้มีการสอบปากคำเพิ่มอะนะคะ
เมื่อวานนี้คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณตังโมพร้อมด้วยทนายเดชาก็ไป
ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหาทำลายหลักฐานกับกระติก ครับ
วันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับใคร อืม
แม้ว่าคุณแม่กับทนายเดชาจะเอาหลักถงหลักฐานอะไรไปให้กับทางตำรวจเพิ่มก็ตาม
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็คือจริงแล้วตั้งแต่ห้าเมษายนนะคะที่สำนวนของกระติกถูกอายการบอกว่า
โอ้โหกระดาษแค่ไม่กี่แผ่นตีกลับไปทางตำรวจอีกรอบนึงอะเนาะ
ให้ส่งฟ้องพร้อมพร้อมกับคดีใหญ่ท่านก็ไม่ได้เจอสื่อเลยนะคะ
อาจจะยังไม่เจอเลย ไม่ได้เจอค่ะก็ทั้งทั้งที่ก็มีกำหนดที่จะต้องแถลงข่าว
จับยาเสพติดอะไรแบบเนี้ยมีนัดกันแต่ว่านักข่าวก็ไปรอ
นักข่าวกะว่าถ้าท่านแถลงข่าวคดีจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดเสร็จจะถามเรื่องคดีแตงโม
หรือว่าท่านรู้ว่าเราจะถามคดีแตงโมเลยก็แบบไม่ได้เจอกันอะนะคะ
อาจจะติดภารกิจจริง คงจะติดภารกิจบอกกับนักข่าวท่านแจ้งกับนักข่าวว่าติดภารกิจ
ครับ หกเมษายน สิบเอ็ดโมงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
นัดกับนักข่าวแถลงข่าวจับกลุ่มยาเสพติดก็คือกัญชาพันกิโล
พอถึงเวลาท่านบอกติดภารกิจอีกแล้ว ที่อ่างทอง
แปดเมษายนก็คือวันนี้บ่ายสองโมงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ให้ทางสื่อสารองค์กรของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
นัดหมายกับนักข่าวว่าวันนี้จะแถลงเรื่องของจับยาเสพติด ครับ
อ้าวท่านก็ไม่มา ก็ ติดภารกิจท่านให้รองมาแทน ติดภารกิจ
มาแถลงแทนนะคะท่านบอกติดราชการด่วนที่อ่างทองเหมือนเดิม
ครับ แต่นักข่าวก็แอบแซวขออนุญาตท่านนะคะไม่ได้จะว่าอะไรท่านนะคะ
นักข่าวแซวว่าท่านติดภารกิจจริงหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าแบบท่านหลบหน้าหรือเปล่าหรือว่าเราจะถามเรื่องคดีแตงโมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คงติดจริงนั่นแหละ ใช่ไหมคะท่านติดภารกิจ
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะต้องมาหลบหรือเลี่ยง
ท่านก็นัดหลายวันเราไม่ได้เจอเลยนะคะก็งงเหมือนกัน

ใช่ไหมแต่นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ

ถ้าเจอนักข่าวท่านก็ตอบไปตามความจริงว่าเออคืบมากคืบน้อยอะไรยังไงใช่ไหม

มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องหลบต้องเลี่ยงนักข่าวเลยใช่ไหม

อันนี้นะคะก็คือความคืบหน้าทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของคดีของคุณตังโมนะคะ

เดี๋ยวตามกันต่อนะคะเชื่อว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม